ตามหาตัวทนายสมยศสุขใจครับเป็นทนายที่จับคดีใหญ่หลายคดีนะฮะ
แล้วก็ล่าสุดไปว่าความให้กับคดีของวัดแห่งหนึ่งด้วย
เคยเปรยกับญาติและคนใกล้ชิดว่าเขาทำคดีอันตรายไป ทับผลประโยชน์คน ค่ะ
อยู่ห่างเขาไว้เถอะ และไม่กลับบ้านหลายวันครับ
เมียไม่สบายใจไปแจ้งตำรวจกองปราบให้ช่วยตามหาล่าสุดฮะ
พบหายใจแผ่วๆอยู่ในรถ
มีคลิปหนึ่งวันก่อนที่จะไปเจอร่างของทนายสมยศ
หายใจไม่ออกพูดไม่ได้เกิดอะไรกับทนายสมยศ

กล้องไปสถานที่รอบๆได้ไหมคะ
เขาคงแย่ครับดูแล้ว
เย็นท่านสมยศเย็นๆนะ เดี๋ยวกำลังช่วยอยู่กำลังหาทางช่วยอยู่

ตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะ สมยศไม่รู้อยู่ที่ไหน
อยู่ในสถานที่ที่เขาพูดไม่ได้เหมือนกับเขาถูกทำร้าย นะฮะ

ไม่ไม่อยู่ ตอนนี้น่าจะไม่อยู่เขาน่าจะอยู่ในรถตอนนี้น่าจะคนเดียวเลยครับ ช่วยอยู่
เขาแพนเขาแพนกล้องมาที่ประตูรถเหมือนกับขาดอากาศหายใจ แล้วพูดไม่ได้
เห็นหน้าแล้วครับนี่เห็นหน้าแล้วเป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวผมรีบส่งไปให้ตำรวจนะฮะ
ช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าเมื่อวานนี้บอกว่า
ด่วนทนายสมยศสุขใจ
นายสมยศสุขใจซึ่งว่าความให้กับคดีวัดเทวสุนทร
หายตัวไปตั้งแต่เมื่อวานนี้เพิ่งจะติดต่อได้

ข้อความที่โพสต์เอาไว้ก็คือ
ในภาพที่พบคือถูกทำร้ายจนพูดไม่ได้
ยังไม่ทราบสถานที่ที่เกิดเหตุ
ช่วยกันแชร์เพื่อช่วยชีวิตเขาด้วยครับ

ประมาณสักเที่ยงคืนสามสิบเจ็ดนาที
ตำรวจสนโครครามครับรับแจ้งว่านายสมยศสุขใจ
อายุ หกสิบหก ปีเป็นทนายความ
พบว่ามีอาการอ่อนเพลียอยู่ภายในรถยนต์
โตโยต้าไฮลักษ์สี่ประตูสีบอลเทา

ใกล้กับปากซอยประเสริฐมนุกิจ สิบห้า
เขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยครับคุณผู้ชมมิ้นฮะ
พยายามเรียกนะพยายามเรียกนายสมยศ
หรือว่าทนายสมยศให้เขารู้สึกตัวให้เขามีสติ

เจ้าหน้าที่พยายามเรียกทนายสมยศครับ
แต่ว่าเจ้าตัวไม่ตอบสนองแล้ว
ปฐมพยาบาลในเบื้องต้นก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

สาเหตุเบื้องต้นคาดว่าหลอดเลือดหัวใจตีบ
ไม่พบร่องรอยบาดแผลอื่นตามร่างกายนะครับ

คลิปที่โพสต์ข้อความที่แชร์ไปนั้นบอกว่า
มีสภาพอาการคล้ายกับถูกทำร้าย
พูดไม่ได้พูดไม่ไหว
แต่ว่าพอตรวจสอบแล้วยังไม่เจอร่องรอยบาดแผลอื่นตามร่างกาย

ภรรยาของทนายสมยศไปแจ้งขอความช่วยเหลือจากกองปราบ
บอกว่าให้ช่วยตามหาตัวสามีหน่อย
ไม่เข้าบ้านมาหลายวันแล้วกลัวจะเกิดอันตราย
และสามีเนี่ยเป็นทนายความทำคดีใหญ่ๆหลายคดีครับ
กองปราบก็เลยติดตามตัวจนเจอทนายสมยศมีอาการช็อก
และรีบประสานแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
สำหรับทนายสมยศนั้นนะครับ
นอกจากเป็นทนายความทำคดีสำคัญหลายคดีแล้ว
ยังเป็นผู้สมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อพรรคไทยสมาร์ท
ก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ทางหัวหน้าพักไทยสมาร์ทคุณเกียรติภูมิเนี่ย
ได้โพสต์คลิปโพสต์ข้อความตามหาตัวทนายสมยศสุขใจ
ซึ่งหายตัวไปและติดต่อไม่ได้ด้วยความเป็นห่วงนะครับ
เหตุผลที่ทางครอบครัวเป็นห่วงมากหลังจากที่หายตัวไป

เนื่องจากว่าไม่รู้ว่าจะไปเกี่ยวข้องไหมกับการที่เจ้าตัวนั้น
รับว่าความในคดีวัดเทวสุนทร มีมูลค่าหลายร้อยล้านบาทครับ
ก็กลัวว่าจะมีผู้ที่เสียประโยชน์มาทำร้ายหรือไม่อย่างไร
ล่าสุดนะครับทีมข่าวของเราได้หลักฐานสำคัญครับ
ภาพจากวงจรปิดสองมุมภายในซอยใกล้กับจุดเกิดเหตุ
นี่ฮะ จับภาพรถกระบะของทนายสมยศเนี่ย
ขับจากถนนลาดประเขาลัดเลาะเข้ามาทะลุซอยแห่งนี้
ช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงสิบแปดนาทีของวันที่
พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก่อนจะมุ่งตรงแล้วเลี้ยวไปจอดในปั๊ม
นี่นะฮะนี่คือภาพล่าสุดที่ทีมข่าวได้มานะครับ
เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตรนะคะ ไปตรวจสอบปั๊มที่เกิดเหตุค่ะ
ก็พบว่าทนายสมยศเนี่ยไปจอดรถกระบะอยู่ในปั๊ม
แล้วก็มีคนโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
จากการตรวจสอบเพราะว่ารถของทนายสมยศนะคะ
ขับมาจอดในปั๊มประมาณสักบ่ายสามครึ่งของวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเมื่อวานซืนค่ะ
ก็คือสอดคล้องกับเวลาในวงจรปิดเมื่อกี้เลย
คือวงจรปิดเนี่ยจับภาพขับเข้าซอยทะลุ
แล้วก็ไปเลี้ยวจอดในปั๊มประมาณบ่ายสามโมงกว่า

ค่ะ ทีนี้หลังจากที่เข้ามาประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง
ก็มีการขยับรถไปจอดอีกจุดหนึ่งรถก็จอดปกตินะคะ
ไม่ได้ติดเครื่องยนต์แล้วก็ไม่มีคนลงมาจากรถด้วย
รุ่งเช้า สิบเจ็ด พฤศจิกายน เก้าโมงเช้าค่ะ
มีพนักงานปั๊มเห็นทนายสมยศซึ่งเป็นเจ้าของรถเนี่ย
เปิดประตูลงมาจากรถแล้วก็พยายามนั่งพิงกำแพง
ท่าทางก็ดูปกติดีแต่ลงมาสักครึ่งชั่วโมงก็ขึ้นรถกลับไป
แต่ว่าไม่ได้ปิดประตูค่ะ
ตกดึกพนักงานปั๊มก็รู้สึกว่ามันแปลก
ลกเพราะว่านี่จอดข้ามคืนจะเข้าสู่คืนที่สองแล้วไงคะ
ตั้งแต่บ่ายวันที่สิบหกพฤศจิกายน ใช่
จนวันเช้าวันที่สิบเจ็ดแล้วมันจะข้ามไปวันที่สิบแปดอยู่แล้วอะค่ะ
กลัวว่าจะมีเหตุอันตรายก็เลยแจ้งผู้ดูแล
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบตอนเที่ยงคืน

แล้วก็เจอทนายสมยศอยู่บนรถในสภาพ
อย่างที่เราเห็นคลิปแบบเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ

แต่ทนายสมยศไม่ได้ตอบข้อมูล

แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็เสียชีวิตค่ะ

ป้าก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ในรถหรือเปล่านะ

จ้ะเป็นกำแพง

ไม่ได้ขอ เออแกโทรศัพท์อยู่หรือว่าคุยกับใครหรือมีใครเดินมาหาแกไหมตอนนั้น ไม่มีไม่มี พนักงาน

สมยศมาคนเดียวจริงแล้วพอเห็นว่าจอด

ก่อนหน้านั้นเรียกตำรวจสนโคครามมาตรวจสอบแล้วนะตำรวจมาแล้วค่ะ
แล้วตำรวจบอกว่าไงรู้ไหม ทนายสมยศเมา ให้นอนพัก ว่าไงฮะ
อืม แล้วกลายเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ผมมาแจ้งกับสนโฆคามแต่เขามาดูแล้วเมื่อช่วงช่วงช่วงหัวค่ำเนี่ย
ครับอ่าตำรวจมาดูเลยอ่าใช่เขาก็บอกมาบอกว่าน่าจะเมาอืม
เขาก็เลยปรึกษาผมว่าจะให้เขานอนต่ออีกสักนิดได้ไหม
ผมก็บอกเอาจอดนอนเลยพี่เดี๋ยวถ้าขับออกไปเดี๋ยวมันจะเป็นอุบัติเหตุอะไร
ก็ว่ากันไปอะไรอย่างนั้นผมก็เลยปล่อยเขานอน
แต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นอะไรแบบนี้ ก็คิดว่าเขาเมาเหล้าธรรมดา
เพราะว่าพี่ตำรวจเขาเขามาแล้วเขาบอกว่าน่าจะเมาแหละ นอกจากนี้ครับ
ทีมข่าวของเราติดต่อสอบถามหลานชายของทนายสมยศ เพราะว่าหลานชายแล้วก็ญาติญาติเนี่ย
เดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษเนื่องจากติดใจประเด็นการตายของทนายสมยศครับ
ญาติให้ข้อมูลบอกว่าคลิปวีดีโอที่มีการโพสต์กันเนี่ย
แล้วก็มีการแชร์กันออกไปเนี่ยทางทนายสมยศโทรติดต่อไปหาเพื่อนทนายด้วยกัน
คุยกันไม่นานเป็นไปตามคลิปเลยแต่จังหวะนั้นเนี่ย
ถ้าสังเกตดูในคลิปเนี่ยฮะมีแล้วคุณผู้ชมลองดูไปพร้อมๆกันอีกทีนะฮะ

ญาติบอกว่าจะสังเกตเห็นกระจกแว่นตาของทนายสมยศหลุดไปข้างหนึ่ง

ไม่รู้ว่าหลุดไปได้ยังไง
ไหนลองดูนะภาพเนี่ยจังหวะที่วิดีโอคอล
นี่ไงเพราะมันมีอันที่เป็นฝ้าอันหนึ่งกับอีกอันหนึ่งที่มันเป็นใสเลย

เลนกระจกแว่นตาข้างหนึ่งหลุดไปไม่รู้ว่าหลุดได้ยังไง
ฟุบไปโดนพวงมาลัยรถยนต์หรือเปล่า
หรือเกิดจากอะไรอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ญาติและครอบครัวสงสัย

ส่วนตัวของทนายสมยศเนี่ยนะครับญาติเนี่ยยอมรับว่า
เจ้าตัวเนี่ยมีโรคประจำตัวหลายโรคเป็นหอบหืดโรคไตโรคเส้นเลือดหัวใจฉีกขาด
ปกติแล้วก็จะกินยาแล้วไปโรงพยาบาลเองได้
แล้วก็จะพกยาพ่นติดตัวตลอด
ไม่แน่ใจเป็นผลสืบเนื่องมาจากโรคภัยไข้เจ็บหรือเปล่า
ที่ทำให้จู่เสียชีวิต
แต่ที่น่าแปลกคือทำไมถึงไปจอดรถอยู่ในปั๊มนานสองนานอะ

ตั้งแต่ บ่าย สิบหก พฤศจิกายนจนกระทั่งเข้าสู่เที่ยงคืน สิบแปด พฤศจิกายน ค่ะ

และตลอดสองวันที่ผ่านมาญาติญาติพยายามตามหารู้เบาะแสจากพี่สาวของทนายสมยศ
บอกว่าทนายสมยศเนี่ยโทรมาหาพี่สาวเนี่ยเป็นสายสุดท้าย
แล้วบอกว่าอยู่ที่วัด
อันนี้ก็งงเหมือนกันว่าตกลงแล้วยังไงกันแน่เกิดอะไรขึ้น
ส่วนประเด็นที่มีข้อมูลออกมาว่า รับว่าความเป็นทนายให้กับคดีของวัดแห่งหนึ่ง
ญาติก็บอกว่าอันนี้ก็พอจะรู้มาบ้างแหละว่าเขารับทำคดีให้กับวัดจริงๆ
ก่อนหน้านั้นทนายสมยศเนี่ยเคยพูดไปเปรยให้กับญาติและครอบครัวฟังบอกว่า
เขาทำคดีอันตรายอาจจะไปทับซ้อนผลประโยชน์คน
ยังไงก็ให้อยู่ห่างๆตัวของทนายสมยศเอาไว้ก็แล้วกันเตือนญาติบอกญาติแบบนี้ฮะ
โดยทางญาติเองเนี่ยสอบถามกับทางวัดแล้ว วัดก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะโยม
ญาติก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วข้อเท็จจริงเรื่องนี้คือยังไง เกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร
ส่วนประเด็นการถูกทำร้ายร่างกายนะครับญาติยังไม่ได้ให้น้ำหนักไปในมุมนั้น
ขณะที่ปมปัญหาอื่นไม่มีใครรู้ว่าทนายสมยศไปมีปัญหาทะเลาะกับใครหรือเปล่า
เดี๋ยวคงต้องรอผลพิสูจน์ทราบทางนิติวิทยาศาสตร์อีกครั้งครับ
คราวนี้พอตามไปปุ๊บก็รู้อีกทีว่ามาโผล่ที่ปั๊มน้ำมันที่ว่า
ใครหรือเปล่า แต่เบื้องต้นคือแกเป็นโรคประจำตัวนะ แกเป็นโรคถุงลมโป่งพองโรคไต แล้วผนวกกับโรงพยาบาลบอกว่าเป็นเส้นเลือดหัวใจฉีกขาด เราก็เลยไม่รู้เส้นเลือดหัวใจฉีกขาด

เนี่ยฮะญาติก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอผลการตรวจพิสูจน์ทราบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

ตามร่างกายของผู้ตายไม่พบร่องรอยบาดแผลอื่น
ตำรวจก็เลยมีการประสานส่งร่างชนะสูตร
เพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงต่อไป